รอบนี้แฉวีรกรรมแก๊งน้ำไม่อาบ
จากบนท้องถนนไปมีเรื่องมีราวแล้วยังไม่พอ

คืออยากมาชมบรรยากาศสายหมอกยามเช้าสวยงามฮะ
คอมันแห้งคอไม่แห้งได้ไงอยากจะตะโกนด่าแต่ว่าไม่กล้าด่า
กลัวด่าไปแก๊งนี้มันมากันหลายคนครับ
เหตุการณ์นี้ถึงขั้นร้องเสียงดังยังไม่พอ
เปิดลำโพงพกลำโพงครับพระคุณ
กลำโพงมาเปิดคอนเสิร์ตตรงนี้ด้วย
นี่คือภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์
เป็นสมาชิกแก๊งน้ำไม่อาบครับ
ร้องธรรมดาโลกไม่จำต้องมีการเปิดให้มันดังสนั่นหวั่นไหว

ชาวเน็ตบอกว่าถ้ามึงใช้คำว่ามึงเลยเหรอครับพี่
ใช้คำว่ามึงเลยถ้าอยากจะอลังการขนาดนี้
มึงไปเช่าภูวิลล่าอยู่กันเองได้ไหม
แต่ถ้าภูวิลล่าต้องไม่ภูวิลล่าที่มีชาวบ้านคนอื่นนะภู วิลล่าในป่า ค่ะ
และในป่าธรรมดาไม่ได้นะป่าช้าเลย

แสงหมอกยามเช้าแสงแดดยามเช้า
กลับมาเจอแก๊งนี้มันเสียอารมณ์จริง

รู้เลยว่าโตมายังไงเลี้ยงกันมายังไง

ส่วนคนที่โพสต์เป็นเพื่อนของคนแก๊งนี้
คนที่โพสต์บอกอ้าวเฮ้ยตื่นมางงเลยทัวร์ลงเฉย
คือตั้งใจจะโพสต์ให้เห็นความบันเทิง
การที่มาภูทับเบิกจะมาเงียบเหงาได้ไง
ตื่นมาโดนด่ายับเลยครับ

คำด่าของพวกคุณอันนี้คนโพสต์บอก
หนุ่มคนนี้บอกว่าคำด่าของพวกคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก

ลมเบาพัดผ่านหูเท่านั้นเองฮะ

เขาโต้ตอบบรรดาชาวโซเชียลมีเดีย

อยากหาความสงบคุณควรจะเข้าป่าลึกไปเลย

ถ้าหากมันมีปัญหาเจ้าหน้าที่เขาด่าแล้ว

ดังนั้นนี่คือการการันตีความถูกต้อง
ของการเปิดคอนเสิร์ตที่ภูทับเบิกแล้ว

เดินมามาเตือน

นี่คือคำการันตียืนยันแล้วว่า
การกระทำแบบนี้ไม่มีความผิดแต่ประการใด

พอด่าสวนกลับไปชาวเน็ตปิดเม้นต์เว้ย ปิดคอมเมนต์

เพราะมันถาโถมมาเหมือนรถทัวร์จริงฮะ

เราเดือดร้อนไหมน่ะ คือเราอยาก จะไปโบกเบิร์ดโหลกเขาเลยอ อืม

โอ๊บจี๊ดทุกคน
รู้จักสิทธิแต่ไม่รู้จักหน้าที่นี้ไม่ได้นะคะ
เจอแบบนี้ประจำครับนี่ไม่ใช่วีรกรรมเดียว
ไม่ใช่บนท้องถนนไม่ใช่มาถึงก็เปิดคอนเสิร์ต
ยังมีต่อเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งฮะอีกหน่อยหนึ่ง

ต้มน้ำเวลาเราชงชาเวลาเราชงกาแฟ
เราจะใส่น้ำสะอาดลงไปเพื่อจะชงชากาแฟในแก้วของเรา
แต่หม้อต้มน้ำที่อุทยานเตรียมไว้ให้
มันดันเอาไปเป็นหม้อชาบู
ใส่หมูใส่มาม่าลงไปเหมือนหม้อชาบู

แล้วลูกค้าหรือคนอื่นเข้ามากินต่อ

นี่คืออีกหนึ่งพฤติกรรมของแก๊งไม่อาบน้ำ
แบบนี้ด้วยหรือเปล่าที่คุณบอกว่าเป็นสิทธิของคุณ

แต่ว่าทำแบบนี้มันคือการละเมิดสิทธิ์คนอื่นอย่างแท้จริง

ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์ของอุทยานในเชิง
พังเสียหายและผิดรูปแบบแบบนี้นะฮะ ค่ะ

เดี๋ยวอาจจะมีอื่นเนี่ยโผล่มาอีกก็ได้นะฮะ